อยากเป็นดาราอยากเข้าสู่วงการบันเทิง
จะเชื่อใครจะเชื่อข้อมูลอะไรต้องตรวจสอบกันดี
เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วท่านอาจจะถูกหลอกลวง
เหมือนกับวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะที่วันนี้เดินทาง
เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจกองปราบรามนะคะว่า
มีสาวประเภทสองคนหนึ่งนะคะอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่ง
หลอกลวงผู้เสียหายว่าสามารถเข้าพาเข้าวงการบันเทิงได้
แต่ว่าต้องเสียเงินหลักพันถึงหลักหมื่นบาท
บางคนซ้ำร้ายอาจจะต้องเสียตัวด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะกลุ่มผู้เสียหายก็มีทั้งชายแล้วก็หญิง
อายุราวประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ปีกว่า สิบ คน
วันนี้ก็มีการนำหลักฐานการโอนเงินแล้วก็บทสนทนา
ทางสื่อสังคมออนไลน์กับนายทิติพันธ์มังครุดร
หรือว่าอาร์ตหรือว่าบางคนอาจจะรู้จักในนามชินจัง
เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายทิติพันธ์ฐานช่อกงประชาชน
หลังจากที่นายทิติพันธ์มีพฤติการนั่นก็คือไปหลอกลวงว่า
สามารถช่วยให้เป็นดาราได้ แล้วก็สามารถทำให้ เหยื่อเนี่ยนะคะเข้าสู่วงการบันเทิงได้
ผู้เสียหายเล่าว่านายทิติพันธ์ได้เปิดเฟซบุ๊ก
ประกาศรับสมัครนักแสดงทำงานต่างๆในวงการบันเทิง
โดยมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายกับดาราชื่อดัง
แล้วก็มีการทำสัญญายืนยันแต่ว่าต้องมีการเสียค่าใช้จ่าย
จำนวนเงินก็แตกต่างกันไปนะคะตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นบาท
อ้างว่าเป็นค่าเสื้อผ้าเป็นค่าเรียนการแสดง
แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถทำงานในวงการบันเทิงได้จริง
แล้วก็กลุ่มผู้เสียหายได้ทวงเงินจากนายทิติพันธ์คืน
แต่ว่าที่สุดแล้วก็ไม่ได้รับเงินคืนนะคะ
อกจากนี้ยังพบว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นชายบางคน
ก็เคยถูกนายทิติพันธ์ล่วงละเมิดทางเพศด้วย
พร้อมกับจะมีการแจ้งความในข้อหากระทำอาณาจารย์เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาค่ะ
โดยกลุ่มผู้เสียหายยังอ้างด้วยนะคะ
นายทิติพันธ์มีพฤติกรรมหลอกลวงนักแสดงชื่อดัง
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
ทางกลุ่มผู้เสียหายวันนี้เองก็เลยตัดสินใจ
รวมตัวกันมาแจ้งความกับตำรวจกองปราบปราม
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายทิติพันธ์จนถึงที่สุดด้วยค่ะ